เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ไฟสงครามและการสู้รบที่มีการปะทุขึ้น
ภายหลังจากที่มอดไหม้ลงแล้ว ไม่เพียงแค่ฆ่าชีวิตมนุษย์เศรษฐกิจหรือว่าชุมชนสังคมนะคะ
แต่ว่ายังเป็นการทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ สงครามรอบใหม่นะคะ ระหว่างกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซากับอิสราเอล
เมื่อนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างมหาศาลอย่างภาพที่เห็นอยู่นี้ ทั้งชีวิตมนุษย์ ทหารและก็ประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
นอกจากนี้ยังฆ่าฟันระบบเศรษฐกิจและก็ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ในขณะที่ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมโดยรอบค่ะ ก็ต้องเผชิญกับความเสียหายอย่างยับเยินเช่นเดียวกัน
สงครามคือการทำลายล้าง พลังงานคือการทำลายล้างของสงครามที่เกิดขึ้น สุดท้ายแล้วก็มีการลงเอยด้วยความเสียหายต่อระบบนิเวศนะคะ
จากการศึกษาวิจัยหลายชิ้นก็พบว่าภัยสงครามส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างชัดเจนทำให้หลากหลายสายพันธุ์ทั้งพืชและก็สัตว์ท้องถิ่นต้องตกอยู่ในภาวะเสี่ยงสูญพันธุ์จำนวนมาก
ในบางกรณีค่ะการทำลายสิ่งแวดล้อมเกิดจากยุทธวิธีทางทหาร อย่างเช่นในช่วงสงครามเวียดนามกับกองทัพสหรัฐมีการฉีดพ่นสารเคมีอันตรายต่างๆเพื่อทำลายต้นไม้ใบไม้ตามแนวป่าเพื่อที่จะไม่ให้ต้นไม้เหล่านี้นะคะเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันให้กับฝ่ายตรงข้ามได้
เพราะฉะนั้นชาสารเคมีต่างๆที่มีการฉีดก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศแล้วก็สุขภาพของมนุษย์ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะยังมีผลวิจัยพบว่าผลกระทบทางอ้อมของสงครามที่เกิดขึ้นจากการสู้รบ
คือการกอบโกยหาผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อหาเป็นทุนในการดำเนินสงครามต่อ
นี่จึงเป็นหลักฐานที่ชัดเจนทั้งจากผลงานวิจัยและภาพที่เห็น
ว่าสงครามไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่งผลต่อการทำลายล้างชีวิตมนุษย์เท่านั้น
แต่ธรรมชาติก็โดนลูกหลงไปด้วย
และในที่สุดนะคะผู้ที่แพ้สงครามก็คือโลกของเราที่เป็นที่พึ่งพาอาศัยค่ะ